โมงสิบเอ็ดนาทีคุณผู้ชมเติมน้ำมันทันกันหรือเปล่าฮะ
เพราะว่านี่ปรับขึ้นแล้วนะฮะ หน้าที่ผ่านมาก็ ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรครับ
แต่ว่าทำให้เราดีใจได้แค่วันเดียวเองพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยคุณผู้ชม
ครับฉะนั้นตีห้านะอันนี้ผมบอกไว้เลย
ผมเติมตีห้าทุกครั้งเมื่อรู้ว่ามันกำลังจะขึ้น
แล้วก็ต้องเตือนไว้ด้วยบางปั๊มเนี่ยไม่รับไม่รับบัตรเครดิต
ไม่รับโอนอะไรนะเออต้องเงินสดอย่างเดียวนะฮะ

คือวันก่อนก็คือเมื่อวานนี้กลุ่มเบนซินเนี่ย
ลดลงไปหกสิบสตางค์ต่อลิตรนะครับคุณผู้ชม

แต่ผ่านมาวันเดียวครับตีห้าที่ผ่านมา
เบนซินเด้งกลับมาปรับเพิ่มห้าสิบสตางค์
วันก็อะยังลดลงสิบสตางค์ครับ
ราคาใหม่วันนี้ดีเซลยังเท่าเดิมนะคุณผู้ชม สามสิบสามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร
เบนซินก็ขึ้นต่อเนื่องแบบนี้คนใช้รถเก๋งทั่วไปกับมอเตอร์ไซค์ก็ควักจ่ายเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งอย่างที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชม
ซาเล้งหรือว่ามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างรับส่งผู้โดยสารในอำเภอสารพี
เขาบอกก็สู้ไม่ไหวแล้วอะต้องขอขึ้นค่าโดยสารหน่อย คนละสิบบาทต่อเที่ยวครับ
คุณตารัฐคุณตารัฐเนี่ยเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างรับจ้างอายุตั้งเจ็ดสิบเก้าปีแล้วนะ
แกยังขับไหวอยู่แกบอกเป็นวินมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างในอำเภอสารพีมาเป็นสิบปีแล้ว
แกไม่เคยเจอวิกฤตแบบนี้มาก่อนเลย ไม่เคยเจอราคาน้ำมันที่แพงขนาดนี้มาก่อน
ไอ้ก่อนยุคโควิดเนี่ยนะ แกเคยมีรายได้วันละเจ็ดร้อยบาท วันไหนพีคๆลูกค้าเยอะๆ สองพัน บาทต่อวันก็มี ครับอืม
เดี๋ยวนี้นะเหลือแค่สองร้อยบาทต่อวันแล้ว
นี่ถ้าเขาไม่ขึ้นราคาอีกสิบบาทต่อเที่ยวเขาบอกคงจะได้ไปทำอาชีพอื่นแล้วคงอยู่ไม่ได้แล้วล่ะแต่ยังดีครับ
คนไทยต้องมาช่วยเหลือกันเองเหรอคะเนี่ยครับ
แล้วจากน้ำมันราคาแพงแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ทำให้การใช้รถมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไป
ส่วนใครที่รถของตัวเองยังใช้ได้อยู่และยังเสียดายอยู่
ตอนนี้เขามีอู่นะครับที่จะให้คุณไปปรับจากรถใช้น้ำมัน

เมื่อก่อนทำรถติดแก๊สใช่ไหม อ่าใช่
ผมนี่แหละยุคนั้นเนี่ยต้องเอารถไปติดแก๊สเลย
ติดการ์ดเลย แต่คนติดแก๊สสมัยนั้นเขาจะกลัวแบบรถชนขึ้นมาแล้วมันจะระเบิด
เออแม่แต่มันก็โอกาสมันเกิดขึ้นน้อย
ที่ถนนวัวลายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
มีทั้งรถเก๋งรถจักรยานยนต์ก็ติดได้นะ จริงเหรอพี่
มาใช้บริการมาดัดแปลง
ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่แล้วก็อุปกรณ์ควบคุม

มาใช้พลังงานไฟฟ้าที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่กับไฟบ้าน
แล้ววิ่งได้แล่นได้
กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเฮ้ยเข้าท่าว่ะ
เออดี เออเข้าท่านะนะฮะ
นอกจากนี้นะครับยังมีระบบลูกผสม
เพื่อตอบโจทย์นะครับให้กับผู้ใช้รถโดยตรงนะฮะ
ที่แบบว่าเอออยากจะวางแผนนะครับเพราะบางทีอาจจะ
ไม่มีที่ชาร์จไฟก็ใช้น้ำมันไป
ก็สลับกันใช่นายภูดิตคีตะโรธนะครับ
ระบุว่าช่วงนี้นะคนสอบถามมาวันหนึ่งนะ
ที่เคยนับนะเฮียเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบสาย
แล้วลูกค้าก็สอบถามปั๊บก็เข้ามาเลย
เอารถมาดัดแปลงตอนนี้ที่อู่ทำไม่ทันครับ ลุกลามใหญ่โตครับ บอกเลยว่ารับสายวันละ ยี่สิบ ขึ้น สอบถามแล้วก็นำรถเข้ามา แล้วก็มีปัญหาเดียวกันคือ ข้อแรกเลยคือ มันทนค่าน้ำมันไม่ไหว แล้วก็มันมันมันกลายว่าเขาไม่ได้รังเกียจน้ำมัน แต่ว่าความเป็นอยู่หรือว่ารายได้ที่ที่หาได้มัน อืม อืม
สำหรับค่าใช้จ่ายล่ะเออเอาไปดัดแปลง
แบบนี้เท่าไหร่นะฮะค่าใช้จ่ายในการดัดแปลง
รถจักรยายนอยู่ที่ สองหมื่นถึงสี่หมื่น บาท
คุณผู้ชมลองดีดลูกคิดดูว่าในระยะยาวคุ้มไหม
ส่วนรถยนต์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับขนาด
ก็เริ่มตั้งแต่แสนห้าจนถึงสี่แสนห้านะครับ
ขึ้นอยู่กับขนาดของรถและความจุของแบตเตอรี่
ซึ่งจะต้องคำนวณว่าคุ้มค่าหรือเปล่า
ถ้าใครจะผมว่าต้องเอาไปคิดดูนะฮะ
โดยแบตเตอรี่นะครับจะมีอายุการใช้งานอย่างน้อย เจ็ดแปด ปีนะ
ปีแล้วยืนยันว่าผลงานของอู่มีมาตรฐาน
ตรวจรับรองโดยวิศวกรไม่ต้องห่วง
แล้วไปจดทะเบียนได้ไหมเนี่ยไปตรวจสภาพอะไรจะมีปัญหาหรือเปล่า
เขามีใบรับรองครับเอาสามารถไปจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกได้ด้วย
เยี่ยมเลยคือเมื่อกี้ตอนที่พี่เบิร์ตรายงานข่าว
ตอนแรกเนี่ยเออคิดในใจว่าโอ้ดีเยี่ยม
แล้วก็แต่ก็กังวลว่าถ้าเกิดขับไปเนี่ยมันจะผิดหรือเปล่า
กฎหมายหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือสบายใจได้

คือถ้าใครยังไม่มีเงินหมื่นถ้าใครยังไม่กำเงินแสน
ผมแนะนำนะอดทนรอจากนี้อีกสักนิดแล้วเก็บตังค์ไว้

ชียงใหม่ที่เชียงใหม่ ค่ะอ่าคราว